คณะผู้เชี่ยวชาญด้านโรคติดต่ออุบัติใหม่

ทั้งด้านคลินิก ระบาดวิทยา และห้องปฏิบัติการนะครับ
ได้ประชุมและสรุปรายงานผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อ
ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่
รายใหม่นะครับ เพิ่มอีกหกรายนะครับ
โดยในจำนวนนี้เป็นคนไทยสี่รายนะครับ
ไปท่องเที่ยวที่ญี่ปุ่นนะครับ
และสองรายเป็นผู้ขับขี่นะครับ
รถรับจ้างไม่ประจำทางซึ่งรับผู้โดยสารชาวจีน
ส่วนอีกสองรายเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีน

ทันทีที่ทราบผลทางห้องปฏิบัติการยืนยันติดเชื้อ
เพื่อให้ได้ข้อมูลมาสอบสวนโรคเพิ่มเติม
ขณะนี้ ผู้ป่วยห้ารายในหกรายที่ได้แถลงวันนี้

เมื่อผลตรวจทางห้องปฏิบัติการเป็นลบ ก็จะอนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาล
และในจำนวนนี้นะครับ รายล่าสุด รับส่งต่อจากโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง
มาที่สถาบันบำราศเมื่อวาน สภาพแรกรับใส่ท่อช่วยหายใจ นะครับ
ผลการวินิจฉัย เป็นวัณโรค และมีการติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่
สองพันสิบเก้า ร่วมด้วย สรุปณวันนี้นะครับ
ประเทศไทยก็จะมีผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อ ที่รักษาตัวในโรงพยาบาล
สิบเจ็ด ราย กลับบ้านแล้ว แปด ราย รวมผู้ป่วยสะสม ยี่สิบห้า ราย
นะครับ สำหรับ การแถลงอีกส่วนหนึ่งนะครับ
กรณีข่าวชาวชาวเกาหลีใต้ที่ป่วยหลังจากกลับไทย
และอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูล และประสานไปยังจุด
ประสานงานกฎอนามัยระหว่างประเทศของเกาหลีใต้ ตามกลไกการประสานงานของประเทศสมาชิก
เบื้องต้น ผู้เชี่ยวชาญด้านไวรัสวิทยา
และผู้เชี่ยวชาญระบาดวิทยาของประเทศไทย รวมทั้ง
ประเทศไทยหรือไม่ เนื่องจากทั้งไทยและเกาหลีใต้ มีรายงานการพบผู้ป่วยติดเชื้อภายใน
ประเทศ จึงมีความเป็นไปได้ว่าผู้ป่วยอาจได้รับเชื้อจากประเทศเกาหลีใต้ หรือประเทศไทยก็ได้
ประเทศไทยขณะนี้ยังคงมาตรการอย่างเข้มข้น ทั้งการตรวจคัดกรองผู้โดยสารขาเข้า
นะครับ ตลอดจนในเรื่องของการคัดกรองในระดับสถานพยาบาล
รวมถึงเริ่มมีการตรวจคัดกรองผู้โดยสารขาออกในบางเที่ยวบิน
ก็เป็นสิ่งที่ในวันนี้ก็คงจะแถลงให้ในส่วนของพี่พี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบครับ
ค่ะ ก็เปิดให้สื่อมวลชนซักถามเชิญค่ะ
ค่ะ อาจารย์คะพงชมพูจากกรุงเทพธุรกิจนะคะ
อาจารย์อย่างผู้ป่วยยืนยันคนไทยที่กลับจากญี่ปุ่นเรายังไม่สามารถระบุได้ว่าเขาติดเชื้อจากที่ไหน
ไทยญี่ปุ่นหรือว่าจากที่ไหนหรือว่าสามารถระบุได้อะค่ะว่าเขาติดเชื้อจากที่ไหนอะค่ะ
แบบนี้ก็จะคล้ายๆเหมือนกับของเกาหลีใต้นะครับ
ที่เขาบอกว่าคนของเขามาเที่ยวบ้านเราแล้วก็กลับไปไปป่วยที่นั่นนะครับ
เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของผู้ป่วยนะครับ
ที่ยืนยันที่เป็นสองรายที่เป็นคนไทยเป็นสามีภรรยา
ก็มีประวัติไปท่องเที่ยวที่ญี่ปุ่นนะครับชัดเจน
แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เนื่องเนื่องจากว่า พวกนี้ต้องอาศัยข้อมูลทางระบาดวิทยา
ข้อมูลทางห้องปฏิบัติการเนี่ยเพิ่มเติมนะครับ
เพราะฉะนั้น ในการดำเนินการเนี่ยเราก็ได้มีการแจ้งนะครับ
ในส่วนของผู้ประสานงานนะครับ ภายใต้กฎอันใหม่ระหว่างประเทศเนี่ย
ของทางญี่ปุ่นเพื่อมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลฉันใดฉันนั้นของเกาหลีใต้ก็เหมือนกันนะครับ
เราก็ประสานงานไปยังเขาเพื่อรอข้อมูลพวกนี้กลับมาในเรื่องของการตรวจสอบ
และก็ดำเนินการในเรื่องของทางด้านระบาดวิทยาต่อไปนะครับ
อันนี้อันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะครับที่ทั้งในส่วนของเรา ที่เขาเรียกว่ามีข้อมูลทางระบาดวิทยาที่ถามกับในส่วนของ
คนไทยที่เดินทางไป ขณะเดียวกันก็คงจะต้องเขาเรียกว่าประสานขอข้อมูล
จากทางญี่ปุ่นด้วยนะครับทางด้านนี้เพิ่มเติมเข้ามาประกอบกันนะครับทางด้านนี้
อย่างที่เรียนนะครับ ตรงนี้ก็คงยังอยู่ใน process ที่จะต้องดำเนินการทางด้านนี้ต่อไป
รัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า นะครับ และก็ทั้งสองรายเนี่ยอาการหายดีขึ้นนะครับ
รอผลตรวจทางห้องปฏิบัติการก็คงจะได้ออกจากโรงพยาบาลกลับบ้านได้นะครับ
ท่านอธิบดีคะเรียนเรียนถามค่ะว่าในในจำนวนหนึ่งที่ท่านอธิบดีบอกอะค่ะ
เอ่อ ทราบมาว่ามีข้อมูลว่าที่ที่ที่ส่งต่อมาจากโรงพยาบาลเอกชนน่ะนะคะ
มันมีข้อมูลว่าตั้งแต่แรกรับที่โรงพยาบาลเอกชนเขาไม่ได้มีการแจ้งประวัติใช่ไหมคะ
ว่าเขามีการสัมผัสกับนักท่องเที่ยวชาวจีนหรือไม่อะค่ะ ผมนำเรียนแล้วนะครับ
ก็คือว่า ในจำนวนนี้นะครับ นะครับ สองราย นะครับ
สองรายที่ผมนำเรียน ก็คือว่าสองรายเนี่ยเป็นผู้ขับขี่รถรับจ้างไม่
ไม่ประจำทางนะครับ ซึ่งรับผู้โดยสารชาวจีนนะครับ
เพราะนั้นก็น่าจะตอบที่ถามมานะครับ เพราะว่าสองรายเป็นสามีภรรยามีประวัติไปท่องเที่ยวที่ญี่ปุ่น
สองรายเป็นผู้ขับขี่ รถรับจ้างไม่ประจำทางซึ่งนะครับ อ่า
รับผู้โดยสารชาวจีน ท่านอธิบดีคะเห็นที่บอกว่ามีหนึ่งรายที่อาการรุนแรงค่ะ
ตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์ในหกรายอะค่ะ เดี๋ยวทางท่านอาจารย์ทวีจะได้ช่วยได้นะครับ
แต่เมื่อกี้ผมก็ได้พูดไปนะครับว่า แรกรับนะครับผู้ป่วยอยู่ในสภาพใส่ท่อช่วยหายใจนะครับ
ทางด้านนี้เพราะฉะนั้นในส่วนของสถาบันบำราศตอนนี้ก็ให้การดูแลนะครับ
แล้วก็ผลการวินิจฉัยอย่างที่ผมนำเรียนนะครับว่า ผู้ป่วยรายนี้เป็นวัณโรคนะครับ
และก็มีการติดเชื้อตัวไวรัสโคโรนานะครับสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า เนี่ยร่วมด้วยนะครับ
ผมขออนุญาตเสริมตรงนี้นิดนึงนะฮะเอ่อเนื่องจากว่าผู้ป่วยรายนี้เนี่ยอายุ เจ็ดสิบ ปีนะครับ
ค่อนข้างแก่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้น มีสองโรคมารุมเร้าทันทีเลยเนี่ยนะฮะ
ก็เป็นเรื่องที่ที่ที่เราต้องดูแลต่อไป แต่โรคแต่โรควัณโรคนี่รักษาได้ นะครับ
แต่ว่าแต่ว่าโคโรนาไวรัสเนี่ยผมคิดว่าเขากำลังพิจารณาอยู่ว่า
จะเอาแบบชนิดเป็นเขาเรียก มีการให้ยาต้านไวรัสเสริมหรือไม่นะฮะ
อันนี้พิจารณาหมอเขาพิจารณาอยู่นะเพราะคนนี้เนี่ย
การให้ยาต้านไวรัสเสริมเข้าไปเนี่ยแล้วเขาเป็นเขาเป็นวัณโรค
ซึ่งเราให้ยาให้ยาวัณโรคอยู่เนี่ยมันจะมีการขัดแย้งกันกับยาที่เรากำลังจะให้
เพราะฉะนั้นต้องคิดให้หนักๆนะฮะยากลุ่มหนึ่งเนี่ยเป็นยาที่รักษามีเหตุมีผล
มี ข้อมูลรองรับอยู่แล้วนะ
รายรายนี้นี่พอจะบอกได้ไหมคะว่าเป็นคนจีนหรือว่าเป็นคนไทยอะคะ
ถ้าเป็นคนไทยนี่คือคนที่ขับรถโดยสารสาธารณะหรือว่าที่กลับมาจากญี่ปุ่นนะคะ ขอบคุณค่ะ
จริง ก็บอกตั้งแต่ต้นนะครับว่าเป็นคนไทย
ท่านอธิบดีคะเรียนถามค่ะว่าอย่างกรณีการที่เราพบผู้ป่วยลักษณะนี้
ถ้าเขาแจ้งข้อมูลกับเราช้าเนี่ยมีผลต่อการรับการรักษาไหมคะในเรื่องของประวัติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไหนครับ ทวนคำถามนิดหนึ่งที ทวนทวนคำถามอีกทีครับ คืออย่าง
อย่างกรณีเนี้ยค่ะ ถ้าสมมติว่าแรกรับที่เขาเข้าโรงพยาบาลแล้วเขาไม่ได้บอกประวัติ
การสัมผัสหรืออะไรอย่างเงี้ยกับเราตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยมันจะมีผลต่อการรักษาไหมคะ อืมอันนี้ทางคลินิก
เผื่ออาจารย์ทวีได้กรุณา ตอนนี้เรายกระดับของคู่มือคัดกรองขึ้นมานะฮะ
แต่ก่อนเนี่ยคู่มือคัดกรองแต่ก่อนเราก็เอาเฉพาะ คนจีน ผู้ที่เดินทางมาประเทศจีน
ขณะนี้ เรายกระดับจนถึงขั้นว่า อะไรคนที่ทำงานเกี่ยวกับคนจีนที่อยู่ใน
ในกลุ่มที่แออัดนะฮะ แล้วมีโอกาสติดเชื้อนะครับ เราเรา
เราเป็นฝ่ายลุกไล่เขาเองนะเราต้องถามมานะครับแล้วอีกอย่างหนึ่ง
มันตอนนี้เนี่ยข้อมูลบางอย่างในเคสในผู้ป่วย ห้าหก รายเนี่ยมีหลายรายที่อาการไข้น้อยมาก
ซึ่งจริงๆเราอยากจะ ให้มันไข้รุนแรงเลยนะฮะ
เราจะได้จับได้นะบางทีไข้ก็อ่อนมากนะฮะ
แล้วก็คนไข้ก็มีแต่แค่บ่นปวดปวดเมื่อยเมื่อยนิดหน่อยนะฮะเพราะฉะนั้นทำให้เราทำงานยากขึ้นนะ
ให้มีการตรวจจับได้ง่ายขึ้นอีกแล้วนะครับ ท่านอธิบดีครับ
รบกวนเรียนถามเพิ่มเติมครับเกี่ยวกับอาการล่าสุดของผู้ป่วยที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลราชวิถีนะครับ

รายที่ราชวิถีใช่ไหมครับ ครับผม
รู้สึกว่าคุณหมอเขาได้ให้ข่าวไปแล้วนะครับ
วนท่านอธิบดีนิดนึงครับผมเอ่ออยากให้ท่านชี้แจงถึงขั้นตอนในการรับคนไทยที่กลับจากอู่ฮั่นในวันนี้
ว่าจะมีขั้นตอนในการตรวจคัดกรองโรคยังไงบ้างที่สนามบินนะครับผม
ต้องขออภัยด้วยนะครับทางด้านนี้นะครับเดี๋ยว ภารกิจที่เสร็จสิ้นนะครับ
ทางด้านนี้เนี่ยก็คงจะมีการเหมือนกับว่าให้ข้อมูลข่าวสารต่อพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ
ทางด้านนี้ จากฟูจิทีวีค่ะ อยากสอบถามเรื่องเอ่อ
สามีภรรยาที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นนะคะว่าเราต้องติดตามผู้สัมผัสกี่คน
แล้วก็สเอ่อสามีภรรยาคู่นี้มีลูกด้วยหรือเปล่าเอ่อตรวจแล้วหรือยังอะค่ะ
ขอบคุณค่ะ ครับอันดับแรกก่อนก็คือนะครับไอ้ไอ้มีลูกหรือไม่มีลูกนี่เป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ
นะอันนี้คงไม่ค่อยเหมาะแต่เรื่องของการติดตามผู้สัมผัสเนี่ย
ได้มีการดำเนินการติดตามผู้สัมผัสเนี่ยให้ครบถ้วนนะครับทางด้านนี้
แล้วก็นำมาในเรื่องของการผมใช้คำว่าหากมีอาการไข้นะครับ
ทางด้านนี้ก็จะมีการเก็บนะครับตัวอย่างทางห้องปฏิบัติการซึ่งตรวจ
ซึ่งอันนี้เป็นโปรโตคอลมาตรฐานนะครับทุกรายได้ดำเนินการนะครับ
พอจะบอกได้ไหมคะว่ากี่คนเอ่อผู้ป่วยเอ่อผู้สัมผัสนะคะ
แต่หลักการก็คือ เมื่อไหร่ที่คนไข้อยู่เฝ้าระวัง
ยืนยันว่าเป็นโรคติดเชื้อแน่ นะครับ ตาม หลักการของที่เราทำงาน

หาผู้สัมผัสทันทีนะครับสัมผัสก็แบ่งเป็นสองอย่าง
คือสัมผัสใกล้ชิดเสี่ยงสูง แล้วก็สัมผัสใกล้ชิดเสี่ยงต่ำ
แล้วก็มีวิธีการเนี่ยก็คือคล้ายๆกันก็คือ
เอามาทำการตรวจเชื้อแล้วก็ติดตามต่อไปอีกสิบสี่วัน

จาก ครับ อาจารย์คะอะ สุดท้ายครับเชิญครับ อาจารย์คะเอ่อ คนที่ขับรถของเราอะค่ะที่รับนักท่องเที่ยวจีนที่ป่วย
คือตอนนี้นักท่องเที่ยวจีนเองก็เข้าสู่ระบบแล้วเหมือนกันใช่ไหมคะ
หรือว่ากลับรักษาหายกลับบ้านอะไรไปหรือยังคะ ที่อาจารย์บอกว่าคนขับรถรับจ้างเนี่ยค่ะ
ที่เขาติดติดติดกับนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยแล้วนักท่องเที่ยวจีนกลุ่มเนี้ย
เขาอยู่ที่ไหนเขาเข้าสู่ระบบของเราแล้วหรือยัง ครับรายหนึ่งก็รับนักท่องเที่ยวที่เป็นผู้ป่วยหญิงนะครับ
จากหัวหิน ก็คือรายเนี้ยเกิดจากการที่เราติดตามมานะครับ
ว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับแล้วก็มีอาการเล็กน้อยนะครับ
แต่เผอิญตรวจทางห้องปฏิบัติการ เพราะนั้นเนี่ยเมื่อดูข้อมูลประกอบนะครับ
ทางแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็ยืนยันนะครับว่าเป็นผู้ติดเชื้อนะครับ
ตัวไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า นะครับ ส่วนอีกรายหนึ่งที่เป็นรายล่าสุดเนี่ย
เนื่องจากว่าเราเพิ่งรับเอาไว้เมื่อวานนะครับ เพราะนั้นในหลักการก็อย่างที่นำเรียนไปเบื้องต้นนะครับ
ว่าตัวผู้สัมผัสทุกรายนะครับ ก็มีความจำเป็นที่ต้องถูกติดตามในเรื่องของการมาดำเนินการนะครับ